อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่อยากจะขอคนในสังคมเหมือนกัน

มันก็เป็นปัญหาโลกแตกที่มันทะเลาะกันแทบทุกวัน
เจ้าของบ้านหลังหนึ่งคือหน้าบ้านเขามันจะมีถนนนิดนึงก่อนถึงประตูบ้าน ค่ะ
เขาเขียนป้ายว่าห้ามจอดรถ

เขาออกจากบ้านไม่ได้รออยู่ครึ่งชั่วโมง

เขาบอกว่าอ้าวก็เขียนว่าห้ามจอดรถ
ไม่ได้เขียนว่าห้ามนำรถเข้าไปจอดนี่
ภาษาไทยเขาบอกว่ามันดิ้นได้
คุณครูภาษาไทยค่ะคุณครูน้ำแข็ง

เอารถเข้าไปจอดข้างในถนนหน้าบ้านคุณนี่

ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของบ้านกับเจ้าของรถ
เขาโต้เถียงกันหน่อยคุณผู้ชม ที่จอดรถไม่ดูทางเข้าทางออกครับพี่ มันเขียนว่าห้ามจอดนี่นามันเขียนว่าห้ามเข้าไม่ใช่หรอ เขาว่าห้ามเข้า คือประตูทางออกจะปิดจะเปิด เออใช่ก็คือเหมือนกับห้ามเข้า
พี่ก็ไม่ควรไปจอดขวางทางเขาป่ะ ไม่แต่พี่ก็พูดดีๆไม่ต้องถ่ายก็ได้ค่ะเพราะอยู่ พี่ผมผมผมกดแต่เป็นครึ่งชั่วโมงนะพี่

แล้วผมก็จอดรอเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ห้ามจอดกับห้ามเข้า

คือคนในวัดออกไม่ได้เลยต่อให้ไม่มีป้ายนะ

เอาถามใจตัวเองดูดี

เอาเล่าแบบนี้คือเจ้าของบ้านเป็นผู้ชายยืนรอทนไม่ไหวครึ่งชั่วโมง

แต่รถกำลังจะยกสักพักเจ้าของรถมาพอดี
เป็นผู้หญิงแบบลักษณะเหมือนเป็นธอมนิดหนึ่งนะฮะ
คือสิ่งที่น่าตกใจเขาบอกว่าข้ออ้างของผู้หญิงคนนี้น่าตกใจกว่า
หน้าบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเพราะเธอบอกว่า
เอ้าก็หน้าบ้านติดป้ายว่าห้ามนำรถเข้าไปจอด

ห้ามผู้หญิงคือเจ้าของรถเขาเขาหมายความว่า
ห้ามนำรถเข้าไปจอดคือห้ามนำไปจอดหน้าประตูบ้าน
แล้วใครมันจะเอารถไปจอดหน้าประตูบ้านคนอื่นก่อน

แต่ว่าไม่ได้เขียนว่าห้ามจอดนี่น่ะก็จอดได้ไง
อืมเอ้าเธอก็เลยเข้าใจว่า
ก็ห้ามไปจอดหน้าประตูบ้านแต่ไม่ได้ห้ามจอดขวางประตูบ้านนี้
งงยิ่งอ่านก็ยิ่งงงงงตักกะแบบนี้อีกนะฮะ
เขาบอกว่าโอ้โหพอเจอตะกะแปลกนะ
ภาษาไทยมันดิ้นได้แบบนี้นะทำให้

คือจะมาเถียงกันเรื่องภาษาไทยมันก็พูดไม่ออก
อันนี้ภาษาไทยไม่ได้ดิ้นได้นะอันนี้จิตสำนึกก็ดิ้นไปแล้ว
สุดท้ายเจ้าของบ้านก็ยอมจบเรื่องไปคือไม่อยากเถียงอะ
ขยับให้ก็พอแล้วก็อย่ามาจอด
อีกคลิปหนึ่งผมว่าหลายคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เวลาไปห้าง

กล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถคันนี้ จอดรถเนาะ อ่าข้างหน้าเห็นไหมมีช่องว่างอยู่
คันข้างหน้าคันนี้จะเข้าเข้าไม่ได้เอ๊ะมีคนจองอยู่อะยอมยอมยอม

ก็มันว่างอะจะจอดอะทำไมอะ

ก็ผมจะจอดก็มันว่างคุณไม่มีสิทธิ์จอง
คลิปนี้สองมุมนะบางคนแบบ มันต้องเจอแบบนี้คนที่ยืนขวาง
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องเข้าต้องพุ่งไปแบบนั้น

เอ้าก็กลัวสิมาแรงเบอร์นั้นไม่หลบ หลบไหมอะ

ต้องถามคุณผู้ชมและถามคุณสองคนมากกว่า
ถ้าคุณจะไปจอดแล้วคุณไปเจอคนยืนขวาง

เออเพราะว่าเจ้าของคลิปบอกว่า

รยาททางสังคมคือต้องให้คนที่มาก่อนได้จอดก่อน

คือก็จะถอยให้เขารู้ว่าจะจอดอะ

อันนี้เป็นเรื่องของที่จอดรถก็จะมาฝากกันสองคลิปแบบนี้

หลังจากวันนี้ไปเนี่ยคนจะไปห้างเยอะ

ปัญหาเรื่องของการแย่งที่จอดมันจะเกิดขึ้น

บางทีไปเที่ยวไปจอดขวางร้านขวางบ้านก็ทะเลาะกัน
ต่อให้แต่ละห้างพยายามที่จะเอาไฟเขียว

แต่บางทีมันยังช่วยเรื่องนี้ได้ไม่เต็ม คือบางทีไฟก็ติดผิดๆอะไฟเขียวเต็มเลยเอ้าจอดเต็มเลยนี่ไม่เห็นมีช่องว่างเลย ประมาณนั้น